ท่านผู้ชมครับเรื่องของผู้ป่วยที่รอการรับไปรักษาที่โรงพยาบาล
หรือว่ารอเตียงรอโรงพยาบาลเนี่ยผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
วันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับแก้ปัญหาในส่วนของกรุงเทพเนี่ยนะ
เพราะว่ามีตกค้างแล้วก็รออยู่ที่บ้านกันเยอะนะครับ
ด้วยการเปิดศูนย์แรกรับส่งต่อผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ใช้สถานที่คืออาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ
เป็นศูนย์แรกรับและส่งต่อผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ก็จะมีจุดต่างนะฮะรวมทั้งจุดคัดกรอง
เรื่องของเวชพันธุ์ความพร้อมต่าง
คือตรงนี้เนี่ยสรุปง่ายก็คือ
ผู้ที่มีปัญหาในขณะนี้คือติดโควิดสิบเก้า
ต้องติดแล้วนะฮะวันนี้คือต้องติดนะ
ติดแล้วยังไม่มีโรงพยาบาลยังไม่มีเตียง
ให้มาที่นี่ก่อนโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
โทรไปที่สายด่วนเบอร์ต่างคอร์เซ็นเตอร์ต่างนะครับ
หรือหมายเลขศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็ได้
มีสี่สิบคู่สายนะฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สี่สิบคู่สาย
ถ้าท่านบอกว่าท่านติดโควิดสิบเก้าแล้วตกค้างอยู่ที่บ้าน
ยังไม่สามารถหาเตียงได้ยังไม่สามารถหาโรงพยาบาลอะไรได้
โทรไปที่ศูนย์นี้หรือว่าไปสายด่วนไหนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวจะมีรถมารับท่านที่บ้านแล้วก็จะเข้ามาอยู่ที่นี่ก่อนนะฮะ
คือพอมาถึงตรงนี้เนี่ยการดูแลคัดกรองตรงนี้
เขาจะแยกระดับก่อนค่ะถ้าเป็นอาการสีเขียวนะหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีแดงเนี่ย
เขาก็จะดูว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหนแบบไหนโซนไหน
ถ้าผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวคืออาการไม่หนักมาก
ที่เป็นโรงแรมที่พักกักตัวหรือว่าโรงพยาบาลสนามนะ
ส่วนเตียงตรงนี้นะครับสองร้อยเตียงตรงเนี้ยที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ย
จะเอาไว้รองรับผู้ป่วยสีเหลืองกับสีแดง สีเหลืองกับสีแดงที่มีอาการหนักแล้วนะฮะ
หรือว่าอาการค่อนข้างหนัก แต่ยังไม่มีโรงพยาบาลยังไม่มีที่จะรับไปรักษาเนี่ย
อยู่ที่นี่ก่อนค่ะสีเขียวเดี๋ยวเขาจัดให้เลยเขาจัดให้คุณใบฮอสพิเทล
ไปโรงพยาบาลสนามเลยตรงนี้นะฮะนี่ครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ปัญหาผู้ที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็ยังไม่ได้เตียงยังไม่ได้โรงพยาบาล
เดี๋ยวจะมาตรงนี้ก่อนในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
คุณอนุทินชาญวิรากูลวันนี้ก็ไปดูความพร้อมตรงนี้ด้วย
ได้มาจัดตั้งศูนย์ แรกรับนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือ
ช่วยแบ่งเบา ผ่อนคลายภาระ และคอขวดของ กรุงเทพมหานคร
แต่ต้องเป็นผู้ป่วยนะสำคัญที่สุดต้องเป็นผู้ป่วยยืนยันนะครับ
เพราะที่นี่ไม่ใช่สำหรับที่ที่คนจะมาเทสว่าตัวเองติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อนะฮะเอา
ขออนุญาตเก็บไว้ให้ผู้ป่วยที่เข้ายังไม่ถึงเตียงยังเข้าไม่ถึงเตียงนะครับ

จะเริ่มเปิดรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ สามสิบ เมษายน
ตั้งเป้าว่าภายในหนึ่งสัปดาห์จะไม่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าติดค้าง
หรือไม่ได้รับการรักษาอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วเดี๋ยวโมเดลนี้เนี่ยรัฐมนตรีอนุทินบอกว่า
จะเอาไปใช้กับพื้นที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศด้วย ค่ะ
ในช่วงเวลานี้ที่เราต้อง ป้องกันการแพร่ระบาด

ก่อนที่โควิดสิบเก้าเราจะได้รับวัคซีน
แล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันหมู่อย่างครอบคลุมนะฮะ อืม